มาดูเหตุการณ์ที่บอกว่า

เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ

แล้วก็พยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กผู้หญิงอายุแค่หกขวบ
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือมีครอบครัวหนึ่งนะคะ

ลูกมีสองคนลูกชายกับลูกสาวลูกสาว

ไปรับจ้างกรีดยางที่จังหวัดเลย

แล้วก็เจ้าของสวนยางพาราคนนี้แหละ
เป็นคนพยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศ

สวนยางพาราบ้านก็อยู่กลางสวนเลย

ผิดสังเกตตัวเจ้าของสวนยางพารา

อยากจะให้เจ้าหน้าที่นำตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีแล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

คุณผู้ชมอายุสามสิบสองปีก็เป็นคนออกมา
เปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา

เป็นภาพกราฟิกนะคะจากข้อมูล

ผู้เสียหายที่เขาเล่าให้ฟัง

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่สองพฤศจิกายน
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านแบบนี้ค่ะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูง
ปลูกอยู่กลางสวนยางพารา
แม่กับลูกสาวน้องฟ้าเป็นนามสมมุตินะคะ
น้องฟ้าอายุหกขวบแม่ลูกเนี่ยเขาก็อยู่กันบนกระท่อม

เขาก็เดินมาทำกับข้าวอยู่ที่ครัวใต้ถุนบ้าน

น้องฟ้าวัยหกขวบเนี่ยก็ลงไปเล่นกับเจ้าของสวนยางพาราที่อยู่ใต้ถุน ครับ
แม่บอกว่าได้ยินเสียงลูกสาว
ถามเจ้าของสวนยางพาราว่าทำไมไม่รูดซิป
เด็กถามแม่ได้ยินเสียง
แม่ก็เลยแอบส่องดูจากด้านบนบ้านนะคะคุณผู้ชม

เจ้าของสวนยางพาราวัยเจ็ดสิบเอ็ดคนนี้เนี่ยนะ
อุ้มน้องฟ้านั่งตัก
แต่เป็นลักษณะให้เด็กนั่งหันหน้าเข้าหาค่ะ
แล้วตัวเจ้าของสวนยางเนี่ยควักอวัยวะเพศออกมา
จับกางเกงเด็กขึ้นแล้วเอาอวัยวะเพศของตัวเองถูไถและพยายามสอดใส่

น้องฟ้าก็แหงนหน้ามองขึ้นมาเห็นแม่
น้องฟ้าก็เลยพูดว่าแม่ยังไม่หลับ
เจ้าของสวนยางพาราได้ยินเสียงน้องฟ้าพูดแบบนี้

แล้วรีบเดินกลับไปที่บ้านพักที่อยู่ห่างออกไปประมาณสิบห้าเมตร

แม่ก็เลยเค้นถามลูกสาวนะคะ
ลูกสาวยอมรับว่าถูกกระทำชำราวแบบนี้สองครั้งแล้ว
ครั้งแรกที่บ้านของเจ้าของสวนยางพาราเอง ครับ
ครั้งที่สองเกิดที่บ้านพักของครอบครัวนี้ค่ะ
แล้วเจ้าของสวนยางพารามานั่งอยู่ใต้ถุนแล้วก็มาก่อเหตุเนี่ย
พอพ่อของน้องฟ้ากลับมาจากรับลูกชายที่โรงเรียนนะคะ
แม่ก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อฟัง
แล้วก็ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเรียกเจ้าของสวนยางพารา
เรียกครอบครัวของผู้เสียหายไปเจรจา
มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นสักขีพยานคนนึงค่ะ
เจ้าของสวนเนี่ยเสนอเงินแสนนึง
บอกว่าเนี่ยจะได้จบให้เงินแสนนึง
แม่บอกว่าก็กลัวอิทธิพลเพราะไปทำงานที่บ้านเขา
ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ที่จังหวัดเลยด้วย
ตัวเองนู่นย้ายมาจากนครพนมกลัวอิทธิพลค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าก็ต้องยอมรับเงินมาก่อน
แต่ไปมาเนี่ยบอกจะจ่ายให้แสนนึง
ก็จ่ายให้แค่หกหมื่นห้าพันบาท

อย่างที่บอกว่าพ่อแม่ของน้องฟ้าก็แจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองเลยนะคะ

แล้วก็พาลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเลย
ปรากฏว่าอวัยวะเพศของน้อง
มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิด
มีรอยถลอกจริงน้องอายุแค่หกขวบเองคุณผู้ชม

ตัวผู้ก่อเหตุยังไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

ไปร้องศูนย์นำรงธรรมก็แล้วนะคะ
ไปแจ้งความที่สพเมืองเลยก็แล้ว
ตัวคนก่อเหตุยังไม่ถูกดำเนินคดีเลยค่ะ
ล่าสุดพ่อแม่ของน้องฟ้าก็พาน้องฟ้าไปตรวจสุขภาพจิต
ที่โรงพยาบาลจิตเวทเลยราชนครินทร์
คุณหมอบอกว่าน้องฟ้ามีภาวะของการถูกล่วงละเมิด
ทำให้มีอาการทางจิตทางประสาท
ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ

ก็ต้องออกมาร้องสื่อกันแบบนี้นะครับ